โรตีนะครับคุณภาพคุณภาพเลย
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
แถมราคาไม่แพงแล้วก็ขายมานานจนเป็นตำนานของที่สุพรรณบุรีไปแล้ว
นี่มูนาโรเต
โรตีกล้วยหอมช็อกโกแลตสตอเบอรี่กล้วยหลากหลายเมนูมากเลยอะ
มีให้เลือกมากกว่ายี่สิบแบบน้องใบตอง
ไม่ว่าจะเป็นโรตีไส้กรอกโรตีกล้วยหอมโรตีมะพร้าวอ่อน
โรตีฝอยทองโรตีรวมมิตรโรตีมัตตบะ

ใช่ครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีขายอยู่แถวตลาดสดเทศบาลตำบลอูทอง
ร้านนี้ขึ้นชื่อนะเขาบอกว่าราคาเนี่ยหลักสิบแต่ว่าคุณภาพหลักร้อยหลักพัน

ไปถามคนนี้ครับนางแชล่มรังนาคเจ้าของร้านก็เล่าว่า
ตนเองนั้นขายโรตีมานานแล้วอุ้ยถ้านับเวลาก็สามสิบกว่าปีอะครับ
เคล็ดลับนะครับในการทำให้อร่อยมานานกว่าสามสิบปี
เขาบอกว่าไม่มีอะไรมากเลยจ้ะทำมันด้วยใจสิจ๊ะ
ใส่ใจมันลงไปยังไงมันก็อร่อยจ้ะ

ก็กินกันได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่ามันมีตั้งแต่เป็นเมนูแบบว่า
ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็มีสตอเบอรี่มีกล้วยมีมะพร้าวอ่อน